มีประเด็นใหม่เกิดขึ้นในคดีหวยสามสิบล้านบาทเจ้าปัญหาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เมื่อประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมได้เผยแพร่คลิปเสียงสนทนาของชายสองคน
โดยอ้างว่าเป็นเสียงสนทนาที่คล้ายกับเสียงของครูปรีชากับชายอีกบุคคลหนึ่งที่ถูกเรียกว่าแผนนะครับ
ตัวละครใหม่ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรและใครออกมาพูดถึงคลิปที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้ว่าอย่างไรบ้าง
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ทีเนี้ย ตำรวจผมก็ถามว่าอาจารย์ต้องแน่ใจนะว่าอาจารย์ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์บอกอาจารย์ไม่รู้ไม่ แน่ใจหรอกเพราะว่าอาจารย์เนี่ย สั่งเจ็ดสองหกไว้แล้วมันก็ส่งไลน์มาแต่ไลน์เนี้ยแต่ตอน อืม เออเนี่ย
รับลอตเตอรี่อะใครจะไปได้ดูหกตัวแล้วแผ่นพูดพูดก็พูดเถอะเขาก็จะ ดูแค่สามตัวหลังว่าเออได้เลขนี้แล้ว จริงป่ะแต่เราไม่เห็นไม่ ได้ไม่ได้มานั่งจดหรอกว่าหกตัวคืออะไรทีนี้ ใช่ เออ อืม
ปัวมันก็ยืนอยู่นั้นมันก็ยืนยันว่าส่งต่อมือแล้วว่าเออ

แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทะเบียนรถคือ สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด แปด ห้า แล้วก็ หนึ่ง สอง
นี่เป็นการเปรียบเทียบคลิปเสียงบุคคลคล้ายครูปรีชา
ยืนยันชัดเจนว่าจำเลขลอตเตอรี่ได้ไม่ครบทุกตัว
ระหว่างพูดคุยกับบุคคลที่ชื่อแผน
โดยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเผยแพร่ล่าสุด
กับการให้สัมภาษณ์ของครูปรีชาไคร่ครวนก่อนหน้านี้
ที่ยืนยันชัดเจนว่าจำเลขลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งได้ครบทั้งหกตัว
ซึ่งทั้งสองครั้งเป็นการพูดที่ขัดแย้งที่ยังคงทิ้งปริศนาไว้
แต่ที่แน่จากคลิปเสียงครั้งล่าสุด
มีบุคคลชื่อแผนเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีหวย สามสิบ ล้าน
จากการตรวจสอบของทีมข่าวไทยรัฐทีวีพบว่าเป็นคนละคนกับในแผน
อดีตคนขับรถของธนาคารในจังหวัดกาญจนบุรี
แต่แผนคนนี้มีดีกรีเป็นถึงข้าราชการตำรวจยศพันธ์ตำรวจตรี
เป็นสารวัตรที่สถานีตำรวจภูทรแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี
ซึ่งเป็นรุ่นน้องของครูปรีชาเคยเรียนมาด้วยกันเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
พร้อมยืนยันว่าครูปรีชาเคยโทรศัพท์มาขอคำปรึกษาเรื่องหวยจริง
ก่อนจะเป็นคดีความและเรื่องที่เกิดขึ้นตัวเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

พร้อมย้ำว่าไม่อยากให้เรื่องราวความโอละเวงที่เกิดขึ้น
มากระทบหน้าที่การงานที่ดำเนินอยู่

หนึ่งในตัวละครที่มีชื่อตรงกับในคลิปเสียงอยู่นิ่งไม่ไหว
ออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่เสียงของตนเอง
และเตรียมแจ้งความดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะ
เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ
เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหาย